อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ปาดน้ำตานะครับแล้วก็บอกว่าจะตั้งใจปั้นพระพุทธรูปให้แล้วเสร็จให้สมกับความตั้งใจที่ว่าพระพุทธรูปนี้จะแสดงถึงความงดงามความเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
พระพุทธรูปสีขาวงดงามด้วยศิลปะอันอ่อนช้อยตามรูปแบบศิลปะร่วมสมัย หน้าตักกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว ฐานกว้าง ยี่สิบแปด นิ้ว ส่วนสูง สี่สิบสอง นิ้ว
นี่คือพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ด้วยความตั้งใจเป็นที่สุดครับ
หวังจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อให้เป็นผลงานทางศิลปะสมัยรัชกาลที่ เก้า โดยไม่ลอกเลียนแบบจากยุคใดตามที่เคยมี
พระราชกระแสว่าอยากให้มีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ประจำรัชสมัย
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าที่ผ่านมาได้จัดสร้างพระพุทธรูปหลายต่อหลายองค์
โดยนำไปประดิษฐานเอาไว้ภายในอุโบสถตามวัดต่างๆ
สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้ใช้เวลานานหลายปี
แก้ไขแล้ว รอบแล้วรอบเล่า เพื่อให้ออกมาสวยงามที่สุด
กระทั่งได้รูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์
สะท้อนและแสดงถึงศิลปะในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ไม่ซ้ำใคร
ส่วนแรงบันดาลใจเนื่องจากเคยถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการวาดภาพประกอบบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั้นทรงทุ่มเทพระวรกาย และมีพระราชวินิจฉัยงานทุกชิ้นอย่างละเอียดรอบคอบ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพทำให้อาจารย์เฉลิมชัยตั้งปณิธานจะสร้างสรรค์ผล
สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าจะสร้าง
ต่อไปให้เสร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ จากนั้นจะนำไปประดิษฐาน
หน้ามหาวิหารอันงดงามภายในวัดร่องขุ่นเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้กราบสักการะบูชาครับ